เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีน้องเฟื่องมาแล้วนะคะ
ในช่วงสายตรวจโซเชียลค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม
เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะหนึ่งกันยายนแล้วก็เข้าสู่ไตรมาสที่สี่ของปี สองพันสิบหก แล้วด้วยนะคะ
วันนี้เจอกันกับเฟื่องมีข่าวบนสายตรวจโซเชียลมาอัปเดตกันสี่ข่าว
เข้ากับไตรมาสที่สี่เลยทีเดียวค่ะ นั่งนับอยู่ นี่นั่งนับข่าวเลยใช่ไหม
เช้าวันนี้จะมีกี่ข่าว มีกี่ข่าวจะได้เข้ากันเป็นกิมมิคเป็นธีมนะคะ
ข่าวแรกเตือนภัยค่ะอย่างที่พี่มิ้วบอกไปก่อนปิดเบรกเมื่อสักครู่นี้นะคะ
บนโลกโซเชียลเขาแชร์กัน เป็นภาพของคนที่เป็นมะเร็งช่องปากนะคะ
ผู้ป่วยแล้วก็มีเลขบัญชีให้รับบริจาค
แต่มีผู้ประสงค์ไม่ดีนะคะนำเลขบัญชีไปตัดต่อเป็นเลขบัญชีอื่นอะเพจดังไปช่วยกันแชร์ทีนี้โอนกันผิดกันเต็มเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ต้องติด
ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะในสังคมออนไลน์มีการแชร์ภาพขอรับบริจาคให้ชายรายหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ โดยผู้โพสต์เนี่ยอ้างว่า สอง ปีที่แล้วชายคนดังกล่าว ชื่อว่านายพิสิทธิ์อรุณการ ได้ไปผ่าฟันคุดที่โรงพยาบาลในตัวอำเภอแห่งหนึ่ง
จากนั้นมีอาการปวดอย่างรุนแรงบริเวณที่ถอนค่ะ
ก็เลยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในตัวจังหวัด
ต่อมาถูกส่งตัวไปรักษาที่กรุงเทพ
จนกระทั่งแพทย์วินิจฉัยว่านายพิสิทธิ์ได้ป่วยเป็นมะเร็ง
ที่ใบหน้าโพรงจมูกขั้นสุดท้าย

ขณะที่ภรรยามีรายได้เพียงวันละสามร้อยบาท
อีกทั้งยังมีลูกเล็กสองคนจึงขอรับบริจาคจากผู้ใจบุญค่ะ
เรื่องราวเนี่ยดูเหมือนจะไม่มีอะไรมาก
แต่ว่าต่อมานายปรเมศมีสมภพนะคะเจ้าของ Facebook
เมธเมธเจ้าชายน้อยซึ่งเป็นฮีโร่จิตอาสาที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น
แล้วก็เป็นเจ้าของภาพเรื่องราวทั้งหมด
ออกมาชี้แจงถึงข้อความที่กำลังแชร์กันเยอะโดยเพจดังนะคะ

แต่เลขบัญชีที่ถูกแชร์กันอยู่ขณะนี้
ว่าสามารถรอดนามดัดแปลงข้อมูลไปจากความเป็นจริงค่ะ
เราวงสีแดงเอาไว้นะคะนี่เป็นภาพบัญชีที่มีการแก้ไข

ว่าภาพแล้วก็ข้อความเนี่ยเป็นของตัวเอง
โพสต์ไว้ตั้งแต่วันที่ สอง สิงหาคม
แต่จู่เมื่อวานนี้ผ่านมาเกือบเดือน
ก็ถูกแชร์กันอีกครั้งในสังคมออนไลน์ค่ะ
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเลขบัญชีรับบริจาครวมทั้งเบอร์โทรศัพท์
ขณะที่ภาพต้นฉบับของตัวเองก็ถูกมือดีไปตัดลายน้ำออกนะคะ
ยังช่วยแชร์ข้อความของผู้ไม่หวังดี
ส่งผลให้มีผู้ใจบุญหลงเชื่อไปจำนวนมาก
ที่ถูกผู้ไม่หวังดีลงเอาไว้แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้นะคะ
เนื่องจากปลายสายปิดเครื่องตลอดเวลาค่ะ

หลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกแชร์กันสนั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นายประเมฆเปิดเผยว่าเพื่อนบ้านของนายพิสิทธิ์
หนุ่มป่วยเป็นโรคมะเร็งที่อยู่ในภาพนี้

ว่าขณะนี้นายพิสิทธิ์ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ

ขณะเดียวกันนะคะนายประเมฆก็ยังได้ไปแจ้งความ
บันทึกประจำวันแล้วกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โดยระหว่างนี้ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูล
เพื่อเอาผิดเจ้าของบัญชีที่แอบอ้าง
ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ที่ต้องระมัดระวังกันนะคะ
ก่อนโอนเงินหรือว่าก่อนบริจาค
ควรจะโทรเช็ครายละเอียดให้รอบครอบ
หรือตรวจสอบข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อน
เพื่อที่เงินบริจาคจะได้ถึงมือผู้เดือดร้อนจริงนะคะ

อยากที่จะให้ช่วยกันส่งต่อในการช่วยเหลือมากกว่า

อย่างเมื่อวานที่เราบอกเลขบัญชีของคุณแม่น้องการ์ตูนอันนั้น

แล้วก็มีเพจของคุณแม่น้องมาตอบขอบคุณ

คือสำคัญต้องดูชื่อบัญชีด้วย
ใช่ว่าเป็นชื่อใครนะคะ นะคะ